มาดูเรื่องของการแพร่ระบาดส่วนมากแล้ว
บางคนที่เขาเป็นผู้ป่วยแต่ว่ามือถือเขายังใช้ได้

บางคนมีการเรียบเรียงช่วงเวลา
ก่อนที่เขาจะไปพบว่าเขาติดเชื้อว่าเขาไปทำอะไรมาบ้าง
เป็นการเตือนคนอื่นไงคะว่าใครที่เข้าใกล้เขา
หรือว่าไปสถานที่ซึ่งเป็นสถานที่เดียวกับเขาเนี่ย
ให้ระมัดระวังตัวสังเกตตัวเอง
ถ้ามีอาการปุ๊บไปตรวจร่างกายทันที
เดี๋ยวนี้คนปกติทั่วไปนะก็เริ่มแล้วนะ
เริ่มที่จะเขียนตารางไทม์ไลน์ของเราแต่ละวันแล้ว
ว่าแต่ละวันเราไปทำอะไรมาบ้าง
เผื่อไว้ถ้าเรามีความเสี่ยงหรือเป็นหรือติดเชื้อ
เราจะได้รายงานให้เจ้าหน้าที่เขาทราบถูก
ก็เป็นส่วนช่วยเหลือสังคมอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ
และก่อนหน้านี้มีข่าวว่าตำรวจโรงพักลุมพินีค่ะ

เขาก็ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

ระบุข้อความค่ะเป็นจนได้โควิดสิบเก้า

ไปตรวจที่โรงพยาบาลผลปรากฏว่า
เป็นบวกคือติดโควิดสิบเก้า

หรือสัมผัสใกล้ชิดก่อนหน้านี้

รักษาระยะห่างจากคนในครอบครัวโดยเฉพาะเด็ก
หากเริ่มมีอาการป่วยไปพบแพทย์ด่วน

ที่สอนอนลุมพินีต้องจำหน้าได้บ้างแหละ

สถานีตำรวจนครบันลุมพินีเอง

มาฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ
ทั้งสอนอเลยรวมถึงทำการ

ให้สังเกตอาการต่อไปค่ะ
นี่เป็นเรื่องส่วนบุคคลส่วนเรื่องของสถานที่
ที่เป็นธนาคารบ้างเป็นร้านอาหารบ้าง
ที่เขามีข่าวว่าคนที่ทำงานในนั้นติดเชื้อโควิดสิบเก้า

เพื่อให้เกิดความชัดเจนของประชาชน
หนึ่งอย่างแหละก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าด้วยเนี่ยนะคะ

ออกประกาศกรณีพนักงานจากสำนักงานใหญ่ติดโควิด สิบเก้า หนึ่งราย
ชี้แจงว่าพนักงานรายดังกล่าวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการให้บริการลูกค้า
และยังไม่พบผู้เกี่ยวข้องใกล้ชิดติดโรคไปด้วย
นอกจากนี้ธนาคารกสิกรไทยนะคะ

แก่สาขาถนนสวนผักและสาขาบิ๊กซีอ้อมใหญ่
เนื่องจากพบว่าลูกค้าที่เคยมาใช้บริการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปด้วยค่ะ
นี่คือธนาคารกสิกรไทยอีกหนึ่งธนาคารทอศ.
ธนาคารอาคารสงเคราะห์โพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
ชั่วคราว ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มีนาคม
เนื่องจากพบว่าพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ใกล้ชิด
อันนี้ยังไม่ได้ติดเลยนะขนาดเป็นผู้ใกล้ชิดเขายังปิดเลยค่ะ
ผู้ใกล้ชิดผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ทางธนาคารเองให้พนักงานไปรับการตรวจที่โรงพยาบาลรวม
ให้ทุกคนเลยในสาขาหยุดงานกากตัวเองสิบสี่วัน
ทำความสะอาดสาขาด้วยการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อตามมาตรฐานของสาธารณสุขนะคะ
นี่เป็นเรื่องราวเกือบจะทั้งหมดและเกือบแง่ทุกแง่ทุกมุมแหละ
แต่ว่าเดี๋ยวเรามีเพิ่มอีกโดยเฉพาะแง่มุมดี
ที่ตอนนี้หลายคนอยากจะให้กำลังใจนะ
ใช้คำว่าให้กำลังใจสังคมดีกว่า

ไปให้คุณหมอแล้วก็คุณพยาบาลให้ทุกคนด้วย
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ด้วยกิจกรรมให้ศิลปินไลฟ์สดร้องเพลงในช่วงเวลาเดียวกัน
เอาฟังรายละเอียดกิจกรรมสักนิดหนึ่งก่อนค่ะ

จะเป็นการส่งความสุขและรอยยิ้มเล็กๆนะครับให้กับ ทุกๆคนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็น คุณหมอคุณพยาบาลที่ทำหน้าที่อย่างหนักเพื่อพวกเราอยู่
แล้วก็จะ ส่ง เล่นตอนหนึ่งทุ่มสิบเก้านาฬิกา เล่นตอนหนึ่งทุ่ม
แล้วก็จะ ส่งต่อไปให้กับพี่ๆนักร้อง ศิลปินเรื่อยๆวันละคน

ซึ่งวันนี้เราก็ส่งต่อไปให้พี่ปอน Modern Dog เรียบร้อยแล้วนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูไลฟ์ย้อนหลังนะคะ
แล้วก็พรุ่งนี้ ก็เราสองคนก็หวังว่า
เราจะได้ยินเสียงเพลงเพราะๆจากพี่ปอนะคะ
มาส่งต่อความสุขให้ทุกคนในช่วงเวลานี้นะคะ

แค่ฟังเสียงพี่ตูนพูดนี่ก็โอ้โห
มีกำลังใจขึ้นมาแล้วเสียงเบาดีจริงนะ

แต่ว่ามันก็คลายเครียดได้คุณ
คือคนที่ชมข่าวโควิด สิบเก้า รู้สึกว่าโอ้หดหูเครียดจังเลย
ตอนนี้ต้องหันไปแบบว่าพึ่งอะไรดี

บางทีก็เปิดหนังดูนั่งนอนก็แล้วนะฮะ

เคยไปทำงานทุกวันทุกวันทำไงดี
ถ้าฟังแบบนี้มันก็คลายเครียดได้
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วหลังจากนี้ไปนะคะ

มีนัดกัน สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีก็คือหนึ่งทุ่มสิบเก้านาที

เราก็ตามกันไปตามนักร้องที่เขาโยนให้

แสดงว่าวันนี้วันนี้ไปตามไอจีพี่ปอส

ว่าเขาจะมีใครมาร้องเพลงให้เราคลายเครียดกันบ้าง